เกี่ยวกับการช่วยเหลือลูกแมวน้อย
ไปติดอยู่บนสะพานข้ามแยกสาธุประดิษฐ์ค่ะ
แล้วทีนี้คนขับรถที่เป็นรถสิบล้อรู้เข้า

ดำท้ายรถเนี่ยยกขึ้นไปเพื่อที่จะช่วยเหลือแมวกันนะคะ
ผมว่าตอนแรกเขาก็คงคิดหลายวิธี
จะขึ้นไปช่วยได้ยังไงหาบันไดหรือหาอะไรดี
ก็คุณดูจุดที่ไปติดดูสินอกจากคิดว่าไปช่วยได้ยังไง
อันดับแรกเลยขึ้นไปติดได้ยังไง
นี่แหละค่ะในโลกโซเชียลเขามีการแชร์เหตุการณ์นี้
ผมเป็นห่วงอันตรายกับคนขับเหมือนกันนะคน ที่ขึ้นไปช่วยเนี่ยนะ ใช่ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ โชเฟอร์รถสิบล้อเขาตัดสินใจที่จะยกดัมท้ายเนี่ยเพื่อที่จะปีนขึ้นไปช่วยเหลือแมวที่ติดอยู่บนคานสะพานข้ามแยกสาธุประดิษฐ์ค่ะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ ตอนสักประมาณ ครับ

หลายคนก็สงสัยว่าเจ้าเหมียวน้อยขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไง

เพราะว่ามีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
ทีนี้ก็มีคลิปวิดีโออีกมุมนึงค่ะออกมา
คลิปวิดีโอนี้จากนายณัฐิกรกุดเป่งอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นเจ้าของร้านจิ้มจุ่มอยู่ใกล้บริเวณดังกล่าวนี่แหละค่ะ
นายนาธิกรก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเนี่ยนะคะ
บอกว่าผมได้ยินเสียงแมวร้องมานานวันหนึ่งแล้ว

ใช่ ขนาดตอนนั้นรถก็วิ่งนะ แต่ก็ยังได้ยินเสียงแมว ร้องจนได้ยินลงมาข้างล่าง อืม
แล้วบังเอิญว่ารถสิบล้อคันนี้เนี่ย
แวะมาปะยางบริเวณดังกล่าวพอดี
เมื่อคนขับเองรู้ว่าอ๋อมีแมวติดอยู่ข้างบน

บอกว่าจะนำรถสวนเลนบนบนถนนพระรามเก้า ครับ

ปีนไปช่วยเหลือแมวจนรอดปลอดภัย
คนขับรถผ่านไปผ่านมาคงงงนะ
นี่ภารกิจอะไร ทำอะไร ใช่ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยพอมาถามว่า
แมวขึ้นไปได้ยังไงก็ไม่มีใครทราบ
ตอนนี้เนี่ยนะคะเจ้าของร้านก็นำแมวมาเลี้ยงเอาไว้
ที่บ้านแล้วฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ไม่ลอง แต่ยังให้ยัง พี่จะเอามันไปเลี้ยงหรือเปล่าหรือว่า ไม่น่าจะเอาไปเลี้ยงครับเพราะว่าผมอยู่

ได้ได้ครับ เดี๋ยวผมรับเลี้ยงมันเอง ลองสิลงเฟซระวังสิบล้อกันมากค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมเอาไปไว้ที่บ้านแล้วกัน
คงขวัญภาวะคงตกใจนะ ตกใจ
แต่ก็เป็นปริศนาแมวขึ้นคาน

ช่วงสะพานข้ามแยกสาธุประดิษฐ์ คานบนสะพาน
มีมีนิ่งอะไรอื่น ปริศนาแมว นะฮะ แหมดิฉันก็ตกใจเลย
แต่ว่าเอ๊ะหรือว่าเขาหล่นลงมาจากรถ
ขไหนหรือว่ายังไงบ้าง อาจจะเป็นไปได้นะคุณ
บางทีอย่างที่เคยบอกไงว่าแมวชอบเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถไงแล้วบางทีเขาอาจจะเวลาขับไปเร็วๆเนี่ยมันอาจ
มาแล้วเขาก็ต้องไปแอบไปหลบอยู่ ครับ เอาไว้มันโตแล้วลองคุยกับมันดูไหม ยังเป็นปริศนาผมเชื่อว่าหลายคนยังคงแบบ ขึ้นไปได้ยังไงนะฮะ เออขึ้นไปได้ยังไง